สวัสดีครับมาชมไฮไลท์เกมคู่ระหว่างพัทยาไทเทคครับเจอกับกรมทางหลวง
จ่าฝูงก่อนการแข่งขันนัดที่สี่จะเริ่มขึ้นนะครับ
นี่ครับเป็นหนึ่งประตูของกรมทางหลวงครับ

จากนั้นโรมุนโดครับนี่ครับมายิงประตูนี้ครับ
เป็นประตูออกนำก่อนในครึ่งแรกนะครับ หนึ่งต่อศูนย์
จากนั้น ลูกนี้ครับ หลุดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเลยครับ
บรรหารขันติชัยขจรครับนักเตะตัวเก่งของทีมครับ

จังหวะตัดไม่พ้นครับและเป็นสุทธิพรกลัดเจริญครับ
แม่ยิงลูกนี้เข้าไป
เคลียร์ไม่พ้นอันตรายนะครับแล้วเป็นสุทธิพรครับ
ยิงซ้ายลูกนี้เสียบเข้าไปสวยงามเลยนะครับ
ดูกันอีกครั้งครับ หมดสิทธิ์ที่โค้ชเอกเศรษฐกรชัยจะรับเลยครับ
จากกรมทางหลวงมาเล่น power play ครับแล้วมาโดนตัดจังหวะนี้ครับ
เป็นนนทพันธ์โพพืชครับที่ยิงลูกนี้
สามต่อหนึ่ง นี่ครับสไลด์ลูกนี้เสร็จเลยครับกรมทางหลวง
อีกหนึ่งนักเตะตัวเก่งครับนนทพันธ์
จากนั้นมามีจังหวะนี้ครับจังหวะสวนกลับ
จังหวะสวนกลับของพัทยาไทเทคครับและเป็นโรมุนโดครับ
ยิงประตูนี้เลยครับ แม่หมดสิทธิ์จริงๆครับ
นี่ครับจังหวะสวนกลับแล้วผู้เล่นของกรมทางหลวงนี่ไปคิดว่าฟาวล์ครับ
และสวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ หลบแล้วยิงลูกนี้ครับ
วันนี้ไม่เป็นใจจริงๆครับสำหรับกรมทางหลวงครับ
โอ้โห
นี่ครับคือต้องบอกว่าวันนี้อะไรๆเป็นใจทางทีมเจ้าบ้านหมดเลยครับ
และจังหวะนี้ครับพัทยาแหมไปโดนทำฟาวล์เลยครับ
แล้วลูกนี้โหม่งนะครับ เข้าหรือเปล่าครับ
ไม่เข้าครับผู้ตัดสินไม่ให้ครับ
จังหวะโหม่งของเกียรติศักดิ์กันทศรครับลูกเหมือนจะเข้าแล้วนะครับ
แต่ผู้ตัดสินไม่ให้ครับ เสียดายครับ
เกียรติศักดิ์กันทศร แล้วก็มาโดนจังหวะนี้ครับ
อื้อหือ นี่ครับยิงปัดไม่พ้นครับเข้าไป
ต่อหนึ่งครับ จังหวะของ การยิงลูกนี้ของพัทยาไทเทคครับ
จตุรงค์นะครับ ถือว่าเป็นชัยชนะในบ้านที่สวยหรูครับ

ได้จุดโทษจุดที่สองก็ยิงไม่เข้าอีกนะครับ
จากเจ้ามีครับเกียรติยศชแลมเขตครับ
ไม่เป็นใจจริงๆครับวันนี้ทำให้จบเกมนั้นเป็นพัทยาไทเทคครับ
เอาชนะไปหกประตูต่อหนึ่งครับ